ของคุณแพทย์ที่เคยเบอร์หน้าไงตอนนั้นที่มีข่าวว่าเป็นกิ๊กของคุณเบล

ล้านหกจะสวยขนาดไหน

แต่ที่แพทย์เอาสติ๊กเกอร์ปิด

ก็หลักๆเลยนะคะ ก็มีเอ่อทำรีวิวนะคะ
แล้วก็มีเดินแบบถ่ายแบบแล้วพิธีกรเนี่ยก็รับด้วย

ก็จะมีทำหน้ามีทำตาทำจมูก
แล้วก็ฉีดไขมันที่หน้าผากร่องแก้มคาง

พูดตรงๆนะนางอยากมีผัวในเกาหลี

ต่อไปเจนไม่แห้งหรอกเชื่อบุโกะดิ ผู้หญิงจริงๆหรือว่าสาวสอง อ๋อเห รอเออทำ มาสวย มากๆ เลยเขาทำมา ล้านหกพี่แจ็คทำมาเท่าไหร่ บัฟ เข้าไป เป็นน้องสาวสาวสองของเรานะคะสวย บัวได้ขนาด นี้ เออ ไม่ได้ ทำเลย ค่ะ ไม่มีนะ